คุณผู้ชมครับเราไปดูความคืบหน้า
คดีการเสียชีวิตของน้องต้าแงนะครับ
ตอนแรกตำรวจก็บอกว่าเนี่ย
ชายสติไม่สมประกอบคือในฝนสารภาพ
เป็นคนพาน้องเดินไปเล่นน้ำแล้วน้องจมน้ำเสียชีวิต
ซึ่งในฝนเนี่ยสติปัญญาของเขาเท่ากับเด็กห้าขวบ
ตำรวจให้ในฝนพาไปจุดที่พบศพสองครั้ง
ในฝนสามารถชี้ได้อย่างถูกต้อง
เรื่องต้นตอนแรกก็คาดว่าในฝนนั้นเป็นผู้ต้องหา

ชาวบ้านบอกว่าไม่น่าใช่ในฝนเพราะว่าวันที่เกิดเหตุ
เห็นในฝนไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่วัด
จึงมีการรวมตัวกันแล้วก็ไปประท้วงไม่เห็นด้วยกับคำให้การ
แล้วก็เป็นการสรุปคดีของตำรวจนะครับ
เข้าไปในสำนวนนะครับ มีใครมีใครยกยกมือบ้างครับ ใครจะเป็นพยานเดี๋ยวผมจะ ใครเป็นพยานตัวจริงๆอะที่ว่ารู้เห็นการกระทำของฝนจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมสอบเป็นพยานให้เลยนะครับ ผมเตรียมร้อยเวรไว้แล้วนะครับ ให้ฝนได้ครับเดี๋ยวออกมาเลยครับ ใช่ครับ มีไหมมีไห
เชิญมาได้ครับ เดี๋ยวรับมาเลย มีไหมมีไหมป้าแม่ค้าเนาะ มีไหมครับ แต่ว่าไม่ให้ไปสอบเพราะเดี๋ยวมันสว่าง ไม่เชื่อพระพระนั่งไม่เชื่อคน การเผชิญหน้ากันระหว่างชาวบ้านกับตำรวจก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
ร่วมร้อยคนตำรวจก็ขอความร่วมมือเลยครับ
ขอให้ทางนายกอบตแล้วก็ประหลัดอบตสะยายสมเนี่ย
ร่วมเจรจาชาวบ้านคือให้ท่าทีอ่อนลงหน่อย
จนทำให้ทางด้านของพลตำรวจตรีคมสรรสุมังเกษตร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็เดินทางมาควบคุมสถานการณ์ด้วยตัวเอง
เพราะว่าทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอก
รณกรประคองศรีผู้กำกับการสพสะยายสม
ไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ตรงนี้ได้
ต่อมาเนี่ยตำรวจก็ขอให้ตัวแทนชาวบ้าน
มาเป็นพยานว่าเอาใคร
ใครเป็นคนเห็นในฝน
ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่วัดในวันที่ไปพบศพน้องต้าแง
ออกมาออกมาหน่อยขอหลักฐานหน่อย
ก็มีชาวบ้านหกคนบอกว่าอ้าวฉันเห็น
ก็เลยเอาชาวบ้านหกคนนี้ไปให้ปากคำกับตำรวจ

ซึ่งถามว่าประเด็นหลักที่ชาวบ้านเขาไม่พอใจ
แล้วก็เดินทางมาประท้วงกันที่สภ.สะยายสมคืออะไร
ชาวบ้านเขาบอกว่าการจับตัวนายฝน
และที่ตำรวจให้ข่าวในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมว่า

เพราะว่าจับตัวผู้ที่ก่อเหตุได้เนี่ย
ชาวบ้านเขาก็เลยออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับนายฝนค่ะ
แล้วก็นำป้ายข้อความต่างอย่างเช่น
เราต้องการคนร้ายตัวจริงเอามาประท้วงด้วย

ผู้ต้องหาในคดีนี้ไม่ใช่ในฝนหรอก
เพราะในช่วงที่น้องต้าแงหายตัวไป
ก็คือเที่ยงของวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
นายฝนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่วัดนันทวัน
พระก็เห็นพยานหลายคนก็ยืนยันได้

เพราะว่าเขาก็พูดไปตามภาษาของคนที่มีอาการไม่ปกติ
มีอาการไม่สมประกอบจะพูดอะไรก็ได้
ในฝนใครพูดอะไรเขาก็จำแล้วเขาก็พูดตาม

เพราะว่าสมองเขาเนี่ยประมาณสี่ห้าขวบเท่านั้นเอง
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า

ในเมื่อเขามีอาการผิดปกติ

และช่วงนี้คือเป็นฤดูการตัดอ้อย
คนงานจากต่างถิ่นต่างด้าวเยอะ นะฮะ
มันก็เพ่นพ่านกันอยู่ทางนั้นแล้วเยอะแยะหมด
ใช่ไหมมันเป็นมันเป็นมันเป็นไปได้ทั้งหมดแหละครับ
ที่ว่าจะมีคนเยอะแยะมากมายที่จะเข้ามาในพื้นที่ของเรา

ผมและชาวบ้านเชื่อมั่นว่าไม่ใช่ฝนแน่นะ
เพราะว่ามีพยานว่าฝนอยู่ตรงไหนตรงไหนนะ

แล้วก็เขาเข้ามาแบบผิดกฎหมายเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไรมายังไงหรือไปกดแก๊งกับใครมาอะไรนี่ผมไม่รู้
เรียกร้องที่เราต้องการจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอยากให้ชี้แจง ကဲဒီန
ชี้แจงในประเด็นนี้ก็คือและรับฟังพยานหลักฐานของเรา
ที่ว่าเรายืนยันว่าในฝนอยู่อยู่ในวันเกิดเหตุในฝนอยู่อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับผม ก็ก็คือเขาเข้าไปสอบส่วนที่วัดอะพระเขาก็บอกเขาบอกไม่เชื่อพระ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ต้องดูว่าการให้การของชาวบ้านหกคน ข้อมูลจะเป็นอย่างไร
แต่ตำรวจบอกว่าอ้าวก็ได้ฝนพาไปชี้จุด

การที่เจ้าหน้าที่พบศพของน้องต้าแงได้เนี่ย

ฝนเป็นคนบอกแล้วก็พาไปนะฮะ

อธิบายการทำงานของตำรวจว่าเนี่ย
พนักงานสอบสวนทำการสอบสวน
ทำสำนวนคดีนี้อย่างรอบครอบแล้ว
รับแล้วว่าตอนนี้มีการแจ้งข้อหาในฝน
เรื่องของข้อหาพรากผู้ยาวจริงครับ
ส่วนคำพูดที่บอกว่าเนี่ยเป็นการปิดคดีเนี่ย
เป็นถ้อยคำที่ทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิด

จับในฝนปุ๊บปิดคดีแล้ว

ขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ
ต้องรอผลการตรวจสอบร่างกายในฝน
จากโรงพยาบาลว่าในฝนนั้นเป็นผู้มีความบกพร่อง

เป็นผู้ป่วยจิตเวทหรือไม่

คนที่มีพัฒนาการทางสมองเท่ากับเด็กห้าขวบแต่ว่าทำไมในฝนถึงตอบคำถามของตำรวจได้ล่ะ

ใช่เพราะว่าตอนที่เขาสอบสวนเนี่ยไม่ได้มีแค่ตำรวจแต่มีสหวิชาชีพด้วย
แล้วก็มีกลุ่มคนที่เขาค่อนข้างเชี่ยวชาญสำหรับบุคคลที่อาจจะมีความผิดปกติทางด้านสมองด้วย
แล้วก็ร่วมกันสอบปากคำตำรวจไม่ได้สอบปากคำในฝนเพียงลำพังนะครับ
แล้วที่สำคัญในฝนพาตำรวจไปจุดที่พบศพน้องต้าแงได้
ถ้าในฝนถูกชี้นำให้พูดเป็นไปไม่ได้ที่สามารถตอบคำถามได้เหมือนเดิม
ทุกครั้งที่ตำรวจถามในฝนก็ตอบได้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับอันนี้ตำรวจเขาว่าอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มีการกำชับชาวบ้านไปว่าถ้าคุณมีหลักฐานว่าในฝนอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวจริงในวันที่เกิดเหตุ
วันที่พบศพไปเอามาชี้แจงไปเอามายันคนที่เห็นมีใครบ้างหลักฐานมีอะไรบ้าง
หรือมีภาพวงจรปิดหรืออะไรยังไงเอาไปยันกับตำรวจว่าเห็นในฝนจริง
เพราะว่าตอนนี้ก็มีแค่พยานบุคคลหกคนที่พูดตรงกันแต่ว่าก็ยังไม่มีหลักฐานเพิ่มเติม
ก็ต้องเปิดรับทุกฝ่ายแล้วนะคะถ้าหากว่ามีพยานจริงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายฝนด้วยนะคะ